เพราะว่ามีคนร้ายเข้าไปขโมยชุดชั้นใน

ต้องเอาชุดชั้นในที่สวมใส่ในหุ่นโชว์เท่านั้น

ในกระบะที่ผ้าคุมมีเต็มไปหมดเลย

คือความยากง่ายต่างทำไมทำไม

แล้วว่าเลือกแล้วว่าชุดนี้ดีสุดเด็ดสุด

นี่ฮะเป็นชายชุดดำรูปร่างค่อนข้างสันทัศน
สูงสักประมาณร้อยหกสิบนะฮะ

แล้วตอนจังหวะจะเอาไปค่อยถอยหลัง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในร้านชุดชั้นในนะครับ
ศูนย์การค้าซึ่งเป็นศูนย์ค้าส่งรายใหญ่ที่ขอนแก่นนะครับ
นางสาวนันทวันทันชิตวรานนท์เป็นเจ้าของร้าน

แล้วจะเอาที่อยู่ในหุ่นโชว์เท่านั้นนะฮะ
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเป็นพวกโรคจิตไปป้วนเปี้ยนที่ร้านหรือเปล่านะเอาไปฟังเสียงเจ้าของร้านนะครับ เขาเหมือนเป็นคนโรคจิตหรือเปล่า นะคะตอนแรกเท่า
เท่าที่หนูลงไปเนี่ยเขานึกว่าเหมือนจะเป็นกระเทยเท่าหรือเปล่าเอ๊ะกระเทยเท่าก็ไม่ใช่เพราะว่ามีคนโทรเข้ามาบอกหนูแล้วว่าเขาเป็นผู้ชายนี่แหละแต่เขาเหมือนเป็นคนจิตจิตนิดหน่อยรอบนี้คือรอบที่สี่ค่ะครั้งที่สี่ จงใจมาเอาชุดชั้นในเลย เดินมาปุ๊บ แล้วก็หยิบปั๊บหยิบ
ใจมากเลยค่ะ เนี่ยเจ้าของร้านก็บอกว่าหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมทำไปแล้วถึงไม่เก็บหุ่นล่ะ
ทำไมถึงเอาหุ่นลงมา
คือคือหลายคนบอกว่าทำไมเจ้าของร้านเนี่ยเอางี้ทำไมถึงไม่เก็บไอ้หุ่นนี้ลงไปให้มิดชิด
เจ้าของร้านเขาก็บอกว่าก็ไม่คงมีใครจะไปขโมยหรอกมั้งไอ้หุ่น
มันก็มีกล้องอยู่คงไม่มีใครจะไปคิดไปขโมยหุ่นที่ใส่อยู่นะฮะ
เพราะว่าคือไอ้กระบะข้างล่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยมันก็มีเสื้อผ้าชุดชั้นในวางเต็มไปหมดเลย

ฝั่งตรงข้ามมีหุ่นตัวหนึ่งใส่กางเกงยีนอยู่คนร้ายก็ไม่เอา
แต่จะขโมยเฉพาะชุดชั้นในที่อยู่ในหุ่นตัวนี้เท่านั้นนะฮะ

ตอนนี้ตำรวจในโรงพักของขอนแก่นเองก็แจ้งว่าน่าจะรู้ตัวคนร้ายแล้วนะ
รอสารออกหมายจับอยู่จากนั้นจะเอาคนร้ายเนี่ยดำเนินคดีเรื่องของข้อหารักทรัพย์ต่อไปนะครับ